คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นความทุกข์ใจของคุณแม่ค่ะ
ลูกสาวอายุเพิ่งสิบสี่ปีเองนะคะออกจากบ้านไปแล้วก็พกมีดไปด้วย ครับ
อยากจะไปเคลียร์ใจกับแฟนนุ่ม

ติดต่อไม่ได้อีกเลยก็ต้องตามหาตัวกันสุดท้ายจะเจอหรือไม่

ที่เด็กสาววัยสิบสี่ปีเดินออกไปจากบ้าน
ใส่กางเกงขายาวเสื้อสีขาวมีแจ็คเก็ตทับ
ออกจากซอยบ้านไป แล้วหายไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มสามสิบเอ็ดตุลาคมค่ะ
นางสาวมณีจันทร์อายุสี่สิบแปดคือแม่ของเด็กสาววัยสิบสี่คนนี้นะคะ
ไปที่สภ.บางใหญ่ เพื่อไปตามความคืบหน้าว่าเจอลูกสาวแม่ไหมเจอไหม
เพราะแม่เคยไปแจ้งความเอาไว้ว่าลูกสาวหายออกจากบ้านไป
บ้านอยู่หมู่หกตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนทบุรี
เนี่ยความทุกข์ใจของคนเป็น แม่อืมเป็นห่วงลูกเนาะ
แม่ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวไปอยู่บ้านแฟน
ที่ปราจีนบุรี ทะเลาะกับแฟนถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน
ลูกสาวแม่เนี่ยเลือดตกยางออกเลยนะ
ฝ่ายชายโทรศัพท์มาบอกแม่ว่าแม่มารับลูกสาวแม่กลับบ้านไปเถอะ ครับ
ต่อมาฝ่ายชายส่งข้อความมาข่มขู่ว่าจะเอาปืนมายิงที่บ้าน
แล้วก็บอกด้วยว่าเนี่ยมีทั้งตำรวจทั้งทนายความนะไม่กลัวหรอก
แต่แม่บอกว่าแต่สาเหตุที่ลูกสาวแม่ออกจากบ้านไปครั้งนี้
เพราะลูกสาวแม่กลัวฝ่ายชายจะบอกเลิก
ขนาดทะเลาะกันลงไม้ลงมือกันนะขู่แม่ด้วยอะไรด้วย
แต่ลูกสาวแม่ก็ยังกลัวว่าฝ่ายชายจะเลิก อยากจะเคลียร์ใจเคลียร์ใจกับฝ่ายชายหน่อย ครับ
ก็อยากจะไปหาฝ่ายชายที่บ้านที่ปราจีนบุรี
แต่ตอนลูกสาวออกจากบ้านไปไม่มีเอกสารทางราชการอะไรติดตัวไปเลย
โทรศัพท์มือถือก็ไม่มี เงินติดตัวห้าสิบบาทนะคะ แต่เอามีดไปด้วยเล่มหนึ่ง
ลูกสาวนี่นี่เขียนข้อความทิ้งเอาไว้หลายข้อความนะคะ
หนึ่งในนั้นเขียนว่าถ้าเกิดคุยไม่รู้เรื่องหรือถ้าผู้ชายบอกเลิก
จะใช้มีดแทงตัวตายต่อหน้าผู้ชาย
เมื่อวานนี้ไปบ้านของผู้ชายมาแต่ไม่เจอลูกสาวค่ะ ครับ
แม่ก็เลยบอกโอ้โหไม่รู้จริงลูกสาวไปอยู่ที่ไหน
ถ้าลูกสาวดูข่าวอยู่กลับบ้านเถอะนะแม่เป็นห่วงมากจริง
ไม่มีเอกสารอะไรเลยโทรศัพท์ก็ไม่มีมีมีดมีมีดไปเล่มหนึ่ง
แล้วเขาได้ทิ้งข้อความอะไรบอกคุณแม่ไหม ค่ะทิ้งข้อความไว้ เขาพูดประมาณไหน

เขาจะไป คุยกับผู้ชาย แล้วถ้าเกิดว่าคุยไม่รู้เรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชายบอกเลิกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะ แทงตัวตายต่อหน้าผู้ชาย
ถ้าดูอยู่ให้ให้กลับบ้าน แม่คิดถึงแม่เป็นห่วง
ล่าสุดคุณผู้ชมคะมีพลเมืองดีผ่านไปเจอเด็กสาววัยสิบสี่คนนี้อยู่ริมถนน
แล้วก็เอามีดกรีดแขนตัวเองตลอดทาง
ก็จอดรถไปถามนะก็จะช่วยนะ เด็กสาววัยสิบสี่คนนี้บอกว่าจะไปหาแฟนที่ปราจีนบุรี ครับ อืม
พลเมืองดีบอกว่ากลับบ้านเถอะเดี๋ยวพาไปส่งบ้านกลับบ้านเถอะนะ
เด็กไม่ยอมไป ก็เนี่ยค่ะสุดท้ายระหว่างทางก็เหมือนกับพยายามจะพาเด็กสาวคนนี้
ไปที่ที่ปลอดภัย ก็พยายามจะคุยเตือนสตินะคะ ครับ
แล้วก็มาเห็นข่าวว่าแม่เด็กออกตามหาก็เลยยิ่งเป็นห่วงสอง
ทุ่มเมื่อคืนพลเมืองดีตัดสินใจพาน้องไปส่งที่บ้าน
ปล่อยน้องลงหน้าปากซอยแล้วน้องก็บอกว่าเดี๋ยวจะเดินเข้าบ้านไป
คือพลเมืองดีก็บอกว่าก็กลัวว่าจะเป็นความผิดหรือเปล่า
เพราะว่าเด็กสาววัยสิบสี่ก็เด็กมากยังเป็นเด็กอยู่อะเป็นเยาวชนอะ
สุดท้ายคุณแม่ ก็เจอลูกสาว แล้วพาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ว่าเจอแล้วนะเนี่ย
แล้วก็พากันเดินทางกลับบ้านไปค่ะ อืมโถหนูอายุสิบสี่เองนะลูก อืม
อยู่กับคุณแม่นี่แหละดีที่สุดแล้ว ก็เจอตัวก็ดีแล้วนะคะที่ ปลอดภัยนะคะครับ